ทีนี้เนี่ยพอรู้ตัวก็พยายามที่จะขับรถหนี
เพราะขับแล้วไปชนไปเฉียวกับประชาชนแถวนั้น

ชาวบ้านนะครับกำลังมุงดูเลยครับรถกระบะมิซูบิชิทอยตันสีดำครับ
ทะเบียนยอยักษ์ขอไข่สี่ห้าสองหกชนบุรี
เฉียวชนกับรถยนต์แล้วก็รถจักรยานยนต์ได้รับความเสียหาย
ทั้งหมดห้าคันนะครับมีผู้ได้รับบาดเจ็บสองคน
แล้วเสียชีวิตหนึ่งรายด้วยครับค่ะคือขณะที่เกิดเหตุนะครับ
ชุดปราบปรามยาเสพติดสพบังละมุงล่อซื้อยาไอซ์จากนายธนงศักดิ์
มะกุลหรือว่าชื่อเล่นนายกวางอายุสี่สิบปี
และนางสาวสุพัตราพรมรักษาหรือว่าอ้ออายุสามสิบหกปี
คือทั้งคู่เนี่ยเป็นสามีภรรยากัน นายกวางเนี่ยขับรถมาถึงจุดนัดพบนะ
ตัวเมียก็คือนางอ้อเนี่ยเปิดประตูลงจากรถแล้วส่งยาไอซ์ให้กับสายลับ
แล้วในช่วงเวลานั้นเนี่ยตำรวจพยายามแสดงตัวเข้าชาร์จจับกลุ่ม
แล้วนายกวาง ไหวตัวทันขับรถยนต์คันนี้หนีฝ่าออกมา
แต่ออกมาได้ไม่เท่าไหร่แล้วครับเพราะรถมันเยอะ
ก็ไปชนกับรถคันนั้นชนกับมอเตอร์ไซคันนี้แล้วสุดท้ายมาจบลงที่ตรงนี้
แล้วเขายังวิ่งหนีออกมาด้วยนะตามภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ย
โอ้โหคือหนีออกมาจากฝั่งที่อยู่ด้านข้างคนขับไม่ได้หนีมาจากฝั่งของคนขับนะ

ใช่พอชนปุ๊บหนีออกไปเลยอะ ใช่ครับ แต่ยังไงซะไม่รอดครับ ไวมากนะ
ทางตำรวจก็สามารถจับได้อยู่ดีนะครับจุดที่ไปเกิดเหตุเนี่ยที่รถมันมาหยุดแล้วจอดชนอยู่ตรงนี้เนี่ย
อยู่ตรงทุ่งกลมตันหมันถนนหนองไม้แก่นตำบลหนองปลืออำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรี
ตรงนี้เนี่ยมีผู้ที่บาดเจ็บและเสียชีวิตด้วยส่วนตัวในกวางเองไปไม่รอดอย่างที่บอกนะครับ
ถูกรวบตัวถูกรวบตัวพร้อมของกลางยาไอซ์เนี่ยน้ำหนักประมาณสามร้อยกรัมมูลค่ากว่า ห้าแสน บาทนะครับ ค่ะ
บรรจุอยู่ในห่อกาแฟแล้วก็ซุกซ่อนอยู่ภายในรถกระบะก็ยังมีอีก
ตำรวจตรวจสอบประวัติผู้ต้องหาทั้งสองรายพบว่าเคยถูกจับคดียาเสพติดมาแล้วหลายครั้ง
นายกวางเนี่ยตัวเป้งเลยเป็นเอเย่นรายใหญ่ในพื้นที่หนองปลือ
ตำรวจก็ควบคุมตัวไปขยายผลเพิ่มเติมเพื่อส่งดำเนินคดีต่อไปนะครับ